นี่กันบ้างเมืองบั้งไฟโก้ยะโสธรนะคะ งานนี้บอกเลยว่ายิ่งใหญ่เพราะมีคนเขาไปพบกับสิ่งสิ่งนี้ อ่า
สิ่งสิ่งนี้คืออะไรอยากให้คุณผู้ชมค่อยดู นี่ที่สำนักสงฆ์ด่านม้าบ้านนาจารย์ตำบลสามัคคีอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรค่ะ โอ้ ครับ
ว่ากันว่าที่แห่งนี้มีคนพบรอยพระพุทธบาทโบราณขนาดใหญ่อยู่บนลานหินแห่งนี้เนี่ยค่ะเป็นหลุมหลุมลักษณะต่างกันไปนะคะ
แต่มันจะมีร่องรอยหนึ่งขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชมขนาดใหญ่ ใหญ่เท่าไหร่รอฟังแต่เล่าให้ฟังก่อนนะคะถึงที่มาที่ไป
นักข่าวลงพื้นที่ไปพบกับพระอาจารย์สุเทพขันติธรรมโมเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์ด่านม้า พระอาจารย์บอกว่าร่องรอยพระพุทธบาทเนี้ยถูกค้นพบวันเสาร์ที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพัน
หลังจากที่พระและชาวบ้านเนี่ยเก็บก้อนหินน้อยใหญ่ที่กระจัดกระจายอยู่ลานหินออกแล้วก็พบว่าบริเวณดังกล่าวเนี่ยลึกลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเห็นมีรูปร่างเป็นเหมือนกับส้นเท้าอะ เฮ้ย
ชาวบ้านก็ยิ่งอยากรู้ก็เลยขนหินขึ้นไปเรื่อยๆจนหมด ปรากฏว่าเห็นเป็นร่องรอยคล้ายกับรอยเท้าข้างซ้ายขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ ยาว ยาวเท่าไหร่ฟังให้ดี วัดให้ดูเลยยาว สามจุดสองศูนย์ เมตร กว้างอีกหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตร ครับ นี่นี่นี่ เท่าไหร่ครับ โอ้

ถูกต้องแล้วไม่แค่นั้นวัดความลึกด้วยค่ะ
ลึกลงไปแปดสิบเซนติเมตรค่ะ นั่นลึกอยู่นะ
ใหญ่ขนาดนี้ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่านี่น่าจะเป็นรอยพระพุทธบาทอย่างแน่นอนนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะชาวบ้านในพื้นที่ก็จะรู้ว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้มีรอยพระพุทธบาท
เฉพาะคนในพื้นที่เท่านั้นที่รู้คนนอกยังไม่รู้
เหมือนเป็นเท้าที่กดลงไปจริงเลยนะ
ก็นั่นไงเขาถึงเชื่ออย่างนั้นเพราะเป็นรอยใหญ่เหมือนในตำนานเล่าขานมา
ตอนนี้ทางชาวบ้านก็เลยอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาตรวจสอบหน่อย
มาดูซิว่ามันเป็นรอยพระพุทธบาทจริงไหมมีความเป็นไปได้หรือเปล่า
ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็อยากจะให้พัฒนาเป็นพุทธสถานต่อไป สี่สิบ